คุณผู้ชมคะกุมภาแล้วเมื่อไหร่จะกุมมือ

เวลามีปัญหาเรื่องความรักแบบนี้แบบอยากจะมีแฟนทุกคนไปที่ไหน

นี่คือล้นอะใช่ล้นที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เลย
เพราะว่าคนแห่ไปว่าสองวันแล้วไงมันคือเส้นตายสองวันสุดท้าย อย่างนั้นเลยเหรอ
แต่ต้องขออภัยคนโสดมานะที่นี้นะคะ
ขออนุญาตดับฝันทุกท่านไว้ตรงนี้เลย

และสองพระตรีมุรติไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนฤทธาอำนาจ
ในเรื่องความรักเลยไม่เกี่ยวกัน
สิ่งที่คุณไปขอคุณอาจจะไม่ได้
เล่าให้ฟังก่อนอันนี้คือบรรยากาศนะคุณผู้ชม
บรรดาคนโสดที่เข้าร่วมพิธีบวงสวงพระตรีมุรติเทพเจ้าแห่งความรัก
อันนี้คือความเข้าใจผิดนะเทพเจ้าแห่งความรักที่ว่าเนี่ย
เขาก็เอาเครื่องสักการะบูชากุหลาบสีแดงน้ำแดงร่วมพิธีกันแน่นลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
อย่างที่คุณสุภาษาเกริ่นออกไปว่าเวลาพิธีบวงสวงเนี่ยคือ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที
เป็นเริกดีที่สุดในการสักการะในการที่จะขอให้เราได้เจอเนื้อคู่ก่อนวาเลนไทน์
คุณคะบรรยากาศเนี่ยโอ้โหบางคนถ้าเห็นภาพนี่เป็นภาพแค่กรอบแคบ
อยากให้ไปดูภาพจากมุมสูงอะคนเต็มลานเลยมากกว่าห้าร้อยดิฉันกะเอาโดยประมาณ
นี่เยอะกว่างานตุดจีนเยาวราชที่เขาจัดกันทุกปีอีกมั้ง
แต่เอาจริงคือขอให้เจอเนื้อคู่ก่อนวันวาเลนไทย
คือเหลือเวลาสามวันอะ เราจะคบกันได้ในสามวันเลยจริงๆเหรอคะ น้อยไปนะ
สมมุติถ้าเจอปุ๊บเธอนี่แหละคือเนื้อคู่ฉันแล้วเราเป็นแฟนกันแล้ว
สามวันเร็วเหมือนกันนะ อ่าพอบทพอภาพเนี้ยไอ้ภาพเหตุการณ์ที่เขามีการไปบวงสรวงกัน
ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยนะคะ มาเลยค่ะ สายความรู้ก็มาให้ข้อมูลกันเยอะมาก
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการบูชาเทพเจ้าเอ่ยสายมูเอ่ย
ทักท้วงเลยว่าเดี๋ยวก่อนคนโสดทั้งหลายจ๋า
ที่ไหว้กันอยู่นั้นหนาไม่ใช่พระตีมุรติแต่เป็นพระสทาศิวะ
หมอกายค่ะโพสต์ข้อความเลยบอกว่านี่ไม่ใช่พระตีมุรติ
ปราศทุกสายนักเทววิทยาทุกท่านสรุปตรงกันมานานมากแล้วครับ
ว่านี่คือพระสถาศิวะและในทางเทวศาสตร์ก็ไม่มีใครไปขอพรความรักกับพระตรีมูรติด้วย
เพราะไม่ได้ตรงกับเทวานุภาพของท่านเลย นอกจากนี้
เทวรูปองค์นี้ยังไม่สมบูรณ์ด้วยเพราะขาดเทพอาวุธ
ได้แต่ว่าเทวรูปไม่สมบูรณ์แถม
การเรียกพระนามผิดเทวรูปก็จะแผ่พลังงานได้ไม่เต็มที่
ส่วนใครที่อยากจะขอพรเรื่องความรักจริงเลยอะนะ ค่ะ

ไปไหว้พระลักษมีที่เกษรวิเลส
หรือไม่ก็ไปไหว้พระลักษมีที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้นี่

ถ้าอยากจะมีความรักมหาเทวรูปที่เป็นผู้หญิงนะคะ
เนี่ยพระลักษมีไงบอกให้มาที่นี่
อยู่ที่เกษรวิเลสหรือไม่ก็ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
เจ้าหญิงสายมูก็ระบุความแตกต่างมาให้ชัดเจนเลยเหมือนกันนะคะว่า
พระตรีมุรติกับพระสทาศิวะต่างกันอย่างไร
ก็เขียนเอาไว้บอกเลยว่าพระตรีมุรติเนี่ย
ตรีคือสามมูรติแปลว่ารูปแบบนะคะ ค่ะ
พระตรีมูรติคือสามรูปแบบก็คือมีพระพรหมพระวิษณุพระศิวะเพราะฉะนั้นจะมีสามเสียนค่ะ
แต่เทวรูปที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยมีห้าเสียน
แล้วก็มีการประดับจันเซี่ยวที่เป็นลักษณะของพระศิวะด้วย
อะให้ดูแบบนี้ อันนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าพระตรีมูรติจริงๆอีกที่หนึ่งที่สร้างไว้แล้วก็เป็นลักษณะของพระตรีมูรติจริงๆเนี่ยอยู่ที่ Empire Tower
มีสามเสียนแบบนี้แบบฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมีสามเสียนสร้างตามลักษณะในตำนานของอินเดียอันนี้เป็นของศาสนาฮินดูเนาะ ค่ะ
ส่วนทางขวาเนี่ยคือพระตรีมุรติที่เราเชื่อกันที่อยู่ตรงเซ็นทรัลเวิลด์
ลักษณะก็แตกต่างกันชัดเจนนะคะเพราะว่าทางฝั่งขวาที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยมีห้าเศียรแล้วก็มีจันเสี้ยวบนเศียรที่ห้าลักษณะคล้ายกับพระสทาศิวะ
แต่เห็นบอกว่ามีความเห็นจากครูพรามด้วย
ใช่ค่ะ เป็นความคิดเห็นจากครูพรามนะคะ ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราชื่อว่าอาจารย์สุพนัทอัธวัฒน์ค่ะ
ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะบอกว่าพระตรีมูรติเป็นร่างอวตารที่ตอนนี้เอาจริงๆนะยังไม่มีใครสรุปหรือยืนยันได้ว่าท่านจะมีหน้าตาอย่างไร
การสร้างขึ้นอยู่กับครูพรามที่รับสร้างและผู้ที่ต้องการสร้างต้องการให้มีปรางหรือรูปร่างแบบไหนส่วนตัวจึงอยากให้คนที่ศรัทธามองข้ามไปเลยค่ะ
มองข้ามในเรื่องที่ว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะหากกราบไหว้บูชาแล้วสุขใจไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็กราบไหว้กันต่อไป
แต่สิ่งที่จะประสบความสำเร็จตามที่ขอหรือไม่ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่คุณไปกราบไหว้ขอพร อันนี้อันนี้คือครูพราหมณ์บอกนะคะ มาจากบุญกุศลและการคิดดีทำดีของตัวเราเองเป็นสำคัญ นี่คือครูพราหมณ์ให้ข้อมูลไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทวรูปนะคะ และไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปขอพร
ทีมข่าวของเราเอาให้ชัวร์เอาให้แน่ เวลาปีใหม่หรือว่าเทศกาลอะไรหนึ่งคนที่เราจะต้องไปถามว่าไปกราบไหว้อะไรดีไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนดี
คนที่ไหว้ขอพรก็จะต้องทำความดีด้วยนะพรถึงจะสำเร็จผล ฟังเสียงหมอช้างค่ะ
ศิลปะบางครั้งก็จะตีความไปได้ด้วยความหลากหลาย
ก็เป็นเรื่องของศิลปะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยให้เรามองย้อนกลับไปถึงความตั้งใจของสถานที่ว่าเอออยากให้คนเนี่ยมาบูชาเทพองค์ไหน
และที่สำคัญก็คือว่าอยากให้มองย้อนกลับไปลึกๆว่าเออที่มาของเทพว่าอะไรที่ทำให้คนเคารพบูชานะครับ
ไม่ใช่เรื่องของความศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าเป็นเรื่องของคุณงามความดี
เราติดต่อไปที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะคะ
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลเดี๋ยวมีความชัดเจนอะไรยังไงก็จะมาแถลงข่าวให้รับทราบกันในเรื่องเกี่ยวกับ เทวรูปองค์นี้ใช้คำนี้ก็แล้วกันนะคะ
แต่ว่าเราให้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปดู ก็ยังคงมีคนเดินทางมากราบไหว้เนี่ยมาขอพร ดูจากดอกไม้ที่เลือกมาอาจจะน่าจะเป็นเรื่องความรักเหมือนเดิม

เดี๋ยวรอความชัดเจนและในการชี้แจงอีกทีนึงว่าตกลงยังไงแต่ว่าในหลายผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกตรงกันว่าอันนี้ไม่ใช่
คือไม่ใช่ที่หนึ่งคือคือไม่ใช่พระตรีมูรติ และไม่ใช่ที่สองคือพระตรีมูรติไม่ได้มีฤทธาอำนาจในเรื่องเกี่ยวกับการให้พรเรื่องความรักต้องไปหาพระลักษมี
อ่าแต่อย่างไรก็ตามนะคะอย่าลืมทำความดีนะคะแล้วผลสำฤทธิ์ดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณ